เนี่ยมันมันเป็นผลอย่างที่ผมผมผมถึงยกตัวอย่างคุณไงว่า
พระไปขายเขาก็ต้องมีมีการทำโทษบ้าง
แต่พอย่าปล่อยคุณคุณก็จะ spoil คุณจะกลายเป็นเด็กที่ spoil

แม่เธอก็สปอยเหมือนกัน ผมอยากยกให้คุณผู้ชมเขาเห็นแล้วเขาเข้าใจไง
หนุ่มดัจจริตฉันน่ะยังไม่ปัญญาอ่อนถึงขนาดว่า
พ่อแม่เลี้ยงโอเคพ่อยังตี
หนุ่มนี่คือยังไงรู้ป่ะ โรคจิตยังไงมิ้น พี่เลี้ยงไม่ เปิดประตูให้ประตูบ้านอะค่ะ โรคจิตเลยเหรอคะ อ่า อ่า
ถ้าแม่งลงไปเปิดเองแม่งไม่ได้จะไปหาเป็นผู้ชั่วอีก
นึกออกป่ะไปเปิดประตูเองอะตัวเองถ้าสมมติเราบีบแต่
แล้วไม่เปิดประตูตัวเองจะลงไปเปิดประตูเองไหม

ไม่ยอมลงจากรถจนกว่าพี่เลี้ยงจะมาเปิดประตู
สมควรนะพี่เลี้ยงมันมาเปิดตอนเช้าเธอ

ก็นอนบนรถชั่วจะตาย
ถามสิโอ๊ยนี่ใกล้พ้นดาวยกแล้วกูสู้แล้ว กูสู้แล้ว
วันนี้ดาวยกวันสุดท้ายตั้งแต่พรุ่งนี้เราเจอกันกัญชัย

แต่ที่บ้านเขาก็ว่าว่าทำอย่างนี้ไม่ได้

มันคนละดุดอกมันคนละหมัด

แค่พูดควันก็ยังขึ้นตาเลยเข้าใจป่ะ ไม่ใช่ควันควันควัน อันนี้นึกว่าไอ้น้ำสรุปไม่ใช่เหรอคะ

นุษย์มานานอะ พี่มดดำเมื่อกี้บอกดาวอะไรยกนะคะ อ๋อเหรอ ไม่รู้พี่ก็พูดไปเรื่อย ดาวที่หมอช้างพูดเขาบอก เนี่ยผมบอกให้นะคุณเนี่ยนะจริง

จะเป็นเหมือนแบบเป็นผู้มียานอะไรอย่างนี้นะ

แม่มดไม่ใช่คนธรรมดานะมันต้องมีพิเศษ

แม่ไม่เคยได้ยินเหรอ กูถามมึงหน่อย
ถ้ากูมีองค์กูไม่พูดกูจะโดนถล่มนะ
อันดับหนึ่งสองวันติดเหรอแองจี้ สติลูก แม่
ไม่มีบารมีไม่เกิดไงแม่
ถ้ากูมีองค์กูเป็นผู้วิเศษกูจะมีส

คืออยู่ไหนผูกได้ผูกแล้วน้อง

พี่ก็เอาไวเล็ตตบหน้าคืนสิน้องจะไปยากเลยล่ะ

แต่ว่าเราก็รู้ว่ามันทำไม่ได้เราก็ไม่ทำถูกป่ะคะ
ถูกหนุ่มคึกคักเหมือนกันนะวันนี้เนอ
อะไรนะนอนไงเมื่อกี้
หนุ่มคึกคักหรือเราจะต้องเปลี่ยนผู้หญิงสวยสลับกันมาเพื่อหนุ่มบ้างวะ
พี่หนุ่มนอนเต็มอิ่ม ว้าย
โจทย์ของฉันวันนี้โจทย์ข่าวใส่ไข่สดใหม่

มันจะต้องขาวสวยอย่างนี้มานั่งอ่าน

หนุ่มอารมณ์เสียอีกมึงไม่อ่านเลยคนนี้ข่าว

โจทย์ของต่อไปข่าวใส่ไข่คืออะไร
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามีผีกระสือ

มันเป็นเพลง เออ เออมันเป็นเพลงใช่
เกิดทันเออโอเคมึงผิดเหรอผมผิดเหรอ
ดูเธอคึกคืนฉันก็ดีใจฉันก็

แล้วมีคนคนหนึ่งเขาพิมพ์เข้ามา

เมื่อกี้ที่เราอ่านข่าวกระสือ

พี่ศรีหรือเปล่ามีแสงในตัวเองอะพี่หนุ่ม
เขาหมายถึงพี่ศรีสุวรรณหรือเปล่า

เรื่องเกี่ยวกับว่าไปครอบงำพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
เขาเพิ่งยื่นหนังสือร้องไป

เขาได้เงินเดือนไหม เนี่ย

แต่เขาก็คือหลักจริงหลักบทบาททางสัง
คือเป็นคนที่ร้องความยุติธรรมอะไรอย่างนี้เหรอน้อง
ร้องเรียนค่ะยุติธรรมไหมอันนี้มินไม่แน่ใจจริง
เขาก็ร้องเรียนในสิ่งที่เขาเห็นว่าน่าจะร้อง

อุ๋ยคำนี่คือก็อุ๋ยภาคภูมิ
อ๋อพี่อุ๋ยทำไมเรียกพี่อุ๋ยทำไมเรียกอุ๋ยคำ ทำไมเรียกอุ๋ยคำอะ พี่หนุ่มหัวมันสุกไหมอะ อุ้ยคำอุ้ยคำคนแก่ไง คือเขาแก่แล้วเลยทำไมอะ ไม่ก็คือ

เพิ่งคุยกันเนี่ย แมนยูอย่าพูดมาก อันนี้พี่หนุ่มแมนยูเหมือนกันไหมคะ
พี่เจ็บปวด โอเค มินิมี่ก็ต้องอยู่จนถึงดึกๆเลยเหรอ กลับบ้านถึงเขาอยู่นี่ถึงเที่ยงคืนเลย โอ้ตายเป็นนักข่าวก็ลำบากเหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะถึงเที่ยงคืน ใช่ค่ะ

เขาได้โพสต์กำลังจะอ่านถามว่าทำไมมารยาททางสังคมต้องมี
ผิดเหรอพี่ถามดีเนี่ย ตกใจ

กูงงมากสมัยม้าอยู่กูไม่เห็นจะมีความอ่อนโยนอย่างนี้เลย

อนโยนตกใจโถ ฉันไม่เคยเห็นหนุ่มก็แต่เขา

พูดดีนะ อะไรนะ เขาอุ้ยในรายการบ่อยอยู่เหมือนกันนะ
นั่นคืออะไรล่ะหนูแต่เขาไม่ได้อ่อนโยนไงลูก
คุณพูดดีๆนะระวังเดี๋ยวไปทวงแชมป์คืน
จากคุณหนึ่งจักรวาลก็นะ หนุ่ม
ไหมล่ะเห็นไหมล่ะรายการนี้คือพลาดไม่ได้
แต่ถ้าหนูตัวขาวแบบว่าสวยขาวหนูจะรอด
กระเทยแม่งไม่มีที่ยืนในสังคมจริง
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งกระเทยต้องออกมาเรียกศักดิ์ศรีตัวเอง
เธอ สู้ ผู้ชายเธอ ต้อง สู้ ต้อง สู้นะโอ้ โห

แต่ที่ผ่านมาเดือนหนึ่งดาวยกพี่ไม่ค่อยมีแรง

ให้เยอะ